เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุฆ่ากันที่เมืองกรุงเก่า
พระนครศรีอยุธยาค่ะเมื่อหลานชายสุดทนกับพฤติกรรมของน้า
ที่มีพฤติกรรมชอบทำร้ายร่างกายคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นการชกต่อยกับน้องเขย
แถมยังใช้มีดปลีเข้ามาจะทำร้ายหลานชายด้วยนะคะสุดท้ายเปิดก่อนไม่ได้เปรียบค่ะ
เจอหลานชายยิงสวนด้วยปืน เก้า มม ไปสี่นัด กระสุนพรุนร่างจนตายสลดนะคะ
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ภาพวงจรปิดได้ยินเสียงปืนนัดกระชากวิญญาณจับภาพขณะนายมนัสธรรมโมรา
วัยสี่สิบเก้าปีโวยวายด่าพ่อแม่ของตัวเองและนายบุญเชิดเท้าสาบุตร
ซึ่งเป็นน้องเขยก่อนถือไม้วิ่งเข้าไปหาญาติญาติก่อนโดนยิงสวนถึงสี่นัด

สายวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนตำรวจสภ.พระอินทราชาเข้าตรวจสอบภายในบ้านพัก
ซอยรักวงวานหมู่ที่ห้าตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางประอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พบร่างมณัฐนอนจมกองเลือดโดนปืนเก้ามมเข้าไปถึงสามนัดที่แขนซ้าย
สะโพกขวาและแผ่นหลัง สายนาทีหานอนงเล่าว่านายมนัสเป็นน้องชาย
ส่วนคนยิงคือนายสุชินธรรมโมราวัยสามสิบหกปีเป็นลูกชาย
ตอนเกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่ด้วยสาเหตุน่าจะเป็นเพราะลูกสุดทน
กับพฤติกรรมของน้าที่เสพยาเคยใช้มีดไล่ฟันลูกชายมาแล้ว
แถมยังอารวาสไม่เว้นแต่ละวันตามคลิปภาพที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ด้านนายบุญเชิดน้องเคยที่ถูกหาเรื่องบอกก่อนเกิดเหตุผู้ตายพานด่าทุกคนที่บ้าน
เข้ามาต่อยตนหลายหมัดก่อนจะคว้าไม้จะตีหลานเลยโดนยิงสวนไปสี่นัด
หลังเกิดเหตุสุชินมือยิงเข้ามอบตัวทั้งน้ำตาโดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
เขาบอกจะเข้าไปห้ามแต่น้าถือมีดปลีเข้ามาหาก็เลยตัดสินใจยิงป้องกันตัว
ไปแล้วพี่ อืม เขาก็ดีแต่ว่าเสียอย่างเดียวแค่นั้นเอง ที่ว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยนะ ใช่ผมเก็บกดมากดดันมาเป็นสิบปีแล้วผมก็คนอารมณ์ร้อนเหมือนกัน ผมอุตส่าห์ทนได้แต่เขาไม่ทนให้ผมเลย อืม
ลูกชายชอบอารวาสไปทั่ว วันนี้ถ้าลูกไม่ตาย
คนอื่นอาจจะตายถือว่าหมดเวรหมดกรรม
ชาติหน้าอย่าได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกัน
เป็นคดีสยองญาติฆ่าญาติสลดเมืองกรุงเก่าอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน